สวัสดีครับหลังจากไม่ได้เจอกันสองวันนะครับ
ซึ่งก็ได้รับผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศวัน

ยังมีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
ทำให้สภาพอากาศเมืองในของเรานั้นเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้เองครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีลักษณะของกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เอาความชื้นจากบริเวณทะเลเนี่ยนะครับพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยปีกตะวันออก
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างมีโอกาสเกิดฝน
ส่วนภาคเหนือก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนตัวผ่าน
แบบนี้ก็จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่วันนี้มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าขนองนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคประเทศไทย
อุณหภูมิเป็นอย่างไรโอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับอย่างที่บอกไปมีทั้งคลื่นกระแสลม
มีทั้งเรื่องของลมเย็นที่มาปะทะในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับมีอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่างจะอุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีหมอกในตอนเช้าแล้วก็หมอกหนาในบางพื้นที่นะครับ
ไปต่อนะครับที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับมีอากาศเย็นครับกับมีหมอกในตอนเช้า
ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
รวมไปถึงมีเรื่องของหมอกจัดในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับ
บนยอดภูครับต่ำสุดเจ็ดองศาเซลเซียต
ภาคกลางครับมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากบริเวณทางตอนล่างของภาค
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ครับ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับกับมีหมอกในตอนเช้า
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองก็อยู่ที่ประมาณ๑๒๐ของพื้นที่
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ
จังหวัดที่ต้องระวังก็คือบริเวณจังหวัดสุราธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็สงขลาครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งออกไป แล้วก็บริเวณที่มี
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับจะเป็นช่วงที่ความชื้นเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะจึงทำให้มีโอกาสการเกิดฝนตกค่อนข้างสูงใครที่
จะออกจากที่ทำงานกลับบ้านก็คงต้องดูฟ้าดูฝนตรวจสอบสภาพอากาศก่อน
เพื่อที่จะไม่ทำให้สภาพอากาศนั้นเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป